เพราะว่าถ้าทุกคนมามองว่าตอนนี้เป็นอุปสรรคไปหมด

คลิปที่ส่งกันมานะคะ แล้วก็ ดูแล้วมันน่าชื่นใจอะในการที่ได้ช่วยเหลือคน
ไม่ได้บอกเลยว่าตัวเองแบบว่าโลกสวยเป็นนางฟ้าอะไร

แล้วมันดูแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า ใจฟูอะ
เราก็อยากจะทำให้คนที่เขาขาดเขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ
นะคะ ก็เลย
คุยกันในกลุ่มเพื่อนนะคะว่า
เอออันนี้เราทำได้นี่ คือปกติ
เราเป็นพนักงานสายการบิน
แล้วก็เป็นโครงการที่พวกเราทำกันอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นการ

ก็มาทำสิทำที่บริษัทด้วย แล้วก็ทำที่ในบ้านของตัวเอง
ในใกล้บ้านของตัวเองดูวันที่เกิดเหตุคืออ่า
เมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบเอ็ดนะเมื่อวานนี้ก็คือเขตดุสิตเนี่ย
ฝนตกหนักเลย ตกหนักแต่เช้าเลย ก็เลยให้แม่บ้านเก็บตู้เข้าบ้าน
พอเก็บตู้เข้าบ้านก็ เราก็เอ่อ เอ่ออะไรนะเก็บตู้เข้าบ้าน
แล้วก็ป้ายยังอยู่ป้ายเนี่ยยังแขวนอยู่ตรงประตู ก็เอ่อ
เราก็ขับรถไปทำธุระข้างนอกก็ยังคิดว่าเออเดี๋ยวกลับมา
เราจะมาเติมตู้เนาะแต่ป้ายคือจริงเราก็พลาดไป
เราควรจะเก็บป้ายเข้าไปด้วย แต่เราก็คิดว่าก็ในเมื่อมันไม่มีตู้
ใครจะมารอใช่ไหมคะแล้วคือคนเราก็ไม่ได้คิดว่าคนจะต้องมาซ้ำ
หรือว่าคือที่เราวางเนี่ยในในชุมชนเนี่ยในในแถวบ้านเราเนี่ย
ทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครมาเอาหรอกแถวนี้ไม่ได้มีคนขาดใช่ไหม
แต่คือมันก็มีคนผ่านมาหรือก็อาจจะมีบ้างจากถนนด้านข้าง
อะไรที่เขาจะเข้ามา แล้วแต่เขาเลยใครจะมาหยิบแล้ว
อัธยาศัยอะค่ะแต่เราก็เราก็ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าอะไร
คือคือคิดว่าของมันไม่มีก็คงไม่มีใครมารอเดี๋ยวเรากลับมาจัดการเอง
กี่โมงแล้วก็ คือคือก็เลยบอกแม่บ้านบอกว่างั้นเอาป้ายออกไปเลยดีกว่า
ไปนอกบ้านไปเอาป้ายออกเดี๋ยวกลับไปจัดการเอง
ตอนที่แม่บ้านแม่บ้านเขาเดินออกไปอะค่ะ
เขาก็ ก็เจอกับคนกลุ่มที่มารอหน้าบ้าน
เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรให้เขาเลยเหรอ
เพราะว่าเขามากันหลายคนเขามาเป็นรถซาเล้งอะค่ะ
แล้วรถซาเล้งเนี่ยก็ในรถซาเล้ง
นั่งกันหลายคน มีทั้งคนแก่คนพิการ แล้วก็เขาบอกเขามาไกล
เขาอยากได้อะไรให้คุ้มค่ากับค่ารถเขาหน่อยเงี้ยเราก็ไม่อยากให้แม่บ้าน
เป็นคนเป็นคนดีลอะถูกปะเราก็ เราก็ ก็ก็เราไม่อยู่บ้าน
แล้วตอนนี้มันไม่มีไงคือตู้ยังไม่ได้วางเลย
ขนาดตู้ยังไม่ได้วางใช่เราก็เลยเราก็เลยบอกว่าก็บอกเขาไปว่า
ไปออกไปเอาป้ายออกไปเอาป้ายเก็บก่อนบอกให้เก็บป้ายแค่นั้นค่ะ
เขาก็ตะโกนใส่แม่บ้านบอกว่าไม่มีแล้วจะวางตู้ทำไมเว้ยอย่างเงี้ย
คือ คนมองว่าเราแบบว่าโอยเวอร์พูดแค่นี้แล้วแบบ เออโลกสวยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นบ้าน บ้านที่มีเด็กเป็นครอบครัวค่ะ
พูดภาษาแค่นี้กับเราอะไม่สะทกสะท้านหรอกพูดกับเพื่อนหยาบกว่านี้อีก
แต่ว่านี่มันคือที่บ้านแล้วการที่เขามาเกาะหรือว่ามองเข้ามากลัวแล้ว
แล้วการใช้วาจาไม่สุภาพอีกเนี่ยค่ะมันน่ากลัวกว่านั้นอีก
เราก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยไม่ถึงกับว่าเขาจะมาทำอะไรหรอก
แต่เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีความไม่มั่นคงอะไม่เนาะ
แล้วเราก็อยู่ที่ที่เดิมของเราอยู่อย่างเงี้ยอยากให้จริงอยากให้จริง
อยากให้เขาได้รับไปหรือว่ามาในเวลาที่มันจังหวะมันไม่ถูกอะ
มันก็เหมือนกับเป็นจังหวะของคุณคุณไปตอนที่ตู้มีของเต็ม
มันก็มันก็คุณก็ได้รับไปไม่ได้อยากจะบอกว่าอยู่ที่โชค
แต่ในเมื่อของมันหมดเนี่ยแล้วมันเป็นของที่เราให้เปล่าอะค่ะ
ก็อยากให้เข้าใจว่าเราก็ไม่ได้จะมีพร้อมอยู่ตลอด
เราไม่ได้ร่ำรวยแบบว่าโอ้โหแบบพร้อมเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น
เรามีของมาเติมสต๊อกตลอดนะคะมีเราก็เติมนะคะ
ไม่มีเราก็ให้เวลาหน่อยตอนนั้นอาจจะซักผ้าล้างจานอยู่อะไรเงี้ย
คือก็ไม่ใช่ว่ามากดกริ่งเรียกอย่างเงี้ยมันก็มันก็อาจจะผิดจุดประสงค์ไปนิดนึง
อีกอย่างที่มันเป็นตู้ที่อยู่หน้าบ้านเราเราก็คือเจ้าภาพ
เขาก็เลยมองว่าเราก็ควรรับผิดชอบที่จะเติมเติมตู้ตรงนี้ เขาก็เลยคิดว่าเขาคงเรียกได้
เลยข้ามเส้นไปนิดนึง แต่ตอนนี้ค่ะก็เลยเป็นเป็นจุดชัดเจนที่บอกตัวเองแล้วว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เติมแล้วเมื่อวานยังคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้นะ
ขอโทษทีเดี๋ยวเติมให้ ตอนนี้คือไม่เอาแล้วอะ เดี๋ยวเจออีก
ก็เลยก็เลยว่าของที่มีอะค่ะมีเพื่อนโอนเงินมาให้อีกที่จะซื้ออีกเงี้ย
ก็ทำจะทำตามเจตนารมณ์ของเพื่อนด้วยที่ให้เงินมาเติมให้
เดี๋ยวจะไปเติมตู้ที่หน้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบกซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็ตู้นั้นไปเติมทีไรก็จะเห็นว่าของหมดทุกทีเหมือนกัน
แต่มันก็ยังเป็นตู้ที่เป็นของทหารไงคะแล้วก็ เอ่อ มีอะไรถ้าของอยากได้เติมเพิ่ม
ก็ไปลองไปร้องเรียนกับทางนู้นดู อะไรเงี้ยแต่เติมให้แน่คือไม่ได้ทำให้ความรู้สึกที่อยากจะเป็นผู้ให้เนี่ยลดลง
แต่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ากลัวเนี่ยมันมากกว่า ค่ะ ใช่เราก็ไม่ทราบว่าของเรื่องของเราเนี่ย
มันกลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็ให้ความสนใจแสดงว่าที่อื่นเขาอาจจะไม่เจอแบบเรา
เนื่องจากเขาอาจจะตั้งในตลาดหรือตั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้โดนไม่ได้โดนถึงกับการมากดกริ่งเรียกในบ้านขนาดนี้
ก็ ใครที่คิดจะตั้งนะคะ ถ้าพร้อมอยู่ในที่ที่คิดว่าสามารถรับมือได้
ก็อยากให้ตั้งจริงๆ คือเราไม่อยากให้มันหยุดไป เพราะว่าถ้าถ้าทุกคนมามองว่าตอนนี้เป็นอุปสรรคไปหมด
คนขาดจะไม่ได้ ผู้ให้จะเสียกำลังใจใช่ไหมคะ
คนที่มองตั้งแต่แรกอย่างที่เราดูในคลิปเนี่ยแล้วทำไมมันเกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้
เพราะมีคนบอกว่าลองสิ มีคนบอกว่าประเทศไทยใช้ไม่ได้ผลหรอก
แล้วมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะเราทำไงฮะ เพราะว่าเราไม่คิดแบบนั้น
เราคิดว่าคนทุกประเภทมาอยู่ในทุกประเทศ เพราะฉะนั้นที่ไหนมันก็มี
เพราะฉะนั้นคุณไปตั้งที่ไหนต่อในประเทศที่แบบว่ามีระเบียบวินัยที่สุด
มันก็ต้องมีเกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้มันมีได้ทุกที่
แล้วอย่างที่บอกคือคนส่วนใหญ่ที่มาหยิบนะคะ หยิบอย่างพอเพียงจริงๆ
เราชื่นชมเขามากเขาหยิบแบบน่ารักที่เราเฝ้าดูเขาอยู่เนี่ย
คนจำนวนน้อยค่ะที่มาหยิบของจำนวนมาก
เรื่องเสียกำลังใจในการที่จะหยุดให้ไหม
ไม่ไม่เสียไม่หยุด แต่เปลี่ยนวิธีการค่ะก็จะไปให้ที่อื่นแทน ค่ะ ค่ะ วันวันที่เกิดเหตุที่มีคนมาตะโกนมีคนมาปลดปล่อยวันที่เท่าไหร่ยังไง ค่ะวันที่
คนมากดออดหน้าบ้านคือเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ด
บ่ายสองกว่า ตั้งวันที่เก้าค่ะ
เรียบร้อยสามวันน่ารักเรียบร้อยมาตลอดค่ะ
หมดแล้วเติมแต่เราไม่ถึงขนาดว่ามาเฝ้าไม่ถึงขนาดเฝ้าว่า
หมดปุ๊บเติมปั๊บไม่ค่ะก็เราตามสะดวกของเรา
คือตามสะดวกที่เขาจะมารับมันก็คือตามสะดวกที่เราจะให้ถูกไหมคะ
แต่เราไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้กั๊กอะเต็มที่ค่ะแล้วก็ตั้งใจทุกอย่าง
มีเขียนข้อความให้กำลังใจแนบไปด้วยสวยงามคือ
ตั้งใจทำอะไรทำเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอเจออย่างนี้ก็

ผ่านหรือรหลงงานเชื่อดทนไม่ได้